คุณผู้ชมค่ะจากคุณแม่ลูกหนึ่งมาต่อกันที่คุณพ่อลูกแฝดสี่กันบ้างดีกว่า
นี่พูดมาแบบนี้รู้เลยว่าเรากำลังจะพูดถึงพ่อหรือว่าพ่อบีมกวี
บอกเลยว่างานนี้อาแดนมีร้อนหนาว
เพราะคุณพ่อเนี่ยเขามีแก๊งใหม่แล้วที่จะมา
นี่ไงลูกชายฝาแฝดน้องพีกับน้องพีคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมไปดูลีลาการเอ็นเตอร์เทนของน้องทีกันหน่อย
บอกเลยว่าน่ารักมากขออภัย
น้องพีแฟนน้องกันหน่อยว่าจะเป็นยังไง

โน้ตอุ้ย entertain คนดูเก่งจริง
จริงส่วนน้องทีของเราเรียบร้อยสุดคุณผู้ชม

ใช่ขนาดหาวเขายังเอามือปิดปากเลยคุณผู้ชมคิดดู
น้องจะทำอะไรก็ทำไปเลยเดี๋ยวพิธีเนี่ยรอยืนอยู่ข้างคุณพ่อเอง
ดูน้องทั้งสองไม่ไหวจริงนะเจอความน่ารักของแฝดชายไปแล้ว
งานนี้ขออัปเดตถึงแฝดหญิงน้องอัญญากับน้องไอวากันหน่อยน่ารักตะมุตะมิมากคุณผู้ชมค่ะ
พ่อบีมและแม่ออยเนี่ยบอกว่าโอ้โหตอนนี้กำลังอิน

กำลังอินกับการสัญหาเครื่องหัวมาใส่ให้น้องแฝด
มีอยู่คนนึงที่อยู่ด้วยกันทุกวัน
แต่แฝดเนี่ยจำไม่ได้ซะอย่างนั้นจะเป็นใคร

แม่แต่งหน้าเสร็จ ลูกยังเห็นหน้าแล้วลูกยังร้องไห้เลย
จำไม่ได้แล้วแค่แต่งหน้าปุ๊บจำไม่ได้เลย
ใช่ จนแบบเอ้า
พอเราพูดออกมาว่าเอานี่มะมิแต่งหน้าแค่นี้จำไม่ได้เลยเหรอลูก
ถึงแบบหยุดรอแล้วก็หันมามองใช่จำเสียงได้อย่างนี้
มีเครื่องหัวทุกวันเพราะว่าผู้หญิงนี่ก็แปลก

ก็ต้องอาศัยแบบว่าแบบดอกไม้ต้องอาศัยแบบที่คาดผม

น้องบัวบอกว่าจริงๆเนี่ยเข้าใจเรื่องการขึ้นราคานะแต่ฟังก่อนสำหรับบ้านเธอเนี่ยมันขึ้นเยอะเกินไปไหม คือไม่ได้อยู่บ้านตั้งหลายวันแถมที่สำคัญคือบ้านน้องเนี่ยยังติดโซลาร์เซลล์ด้วย มันน่าจะประหยัดได้มากกว่านี้หรือเปล่า อืม ค่ะ
ตอนนี้เดือนนี้เจอไป สองหมื่น กว่าคือเยอะมาก นะ คุณผู้ชม บ้านที่ติดโซลาร์เซลล์ถือว่า แพงมากนะคะ บ้านพี่ชายอย่างพี่บีมเองก็แสดงความคิดเห็นนะคะว่าเรื่องนี้น่าจะเจอกันหลายบ้านซึ่งบ้านของตัวเองอยู่ย่านบางนา บางนานี่ถือว่าร้อนที่สุดในประเทศไทยแล้วนะ ร้อนที่สุดในกรุงเทพเลยนะหลีกเลี่ยงการใช้เครื่องปรับอากา อืม เยอะเยอะเยอะค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ได้เลยเอาลองไปฟังเสียงพ่อบีมกันหน่อยค่ะ พอเด็กๆอยู่บ้านแล้วก็มีพี่เลี้ยงด้วยหลาย ๆ คนอยู่แล้วก็อยากให้เขาแบบอยู่อย่างสบายอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเด็กก็คือเด็กทารกอะเขาจะแบบตัวร้อนง่ายใช่ เขาเขา จะแบบมี เหมือนเก็บระบาย ความร้อน ยังไม่ ไม่เท่าผู้ใหญ่ ค่ะ เออระบายความร้อนไม่ เก่งเท่า ผู้ใหญ่ เขายังไม่มีเหงื่อแบบไม่ไม่ได้มีเหงื่อแบบเราอะค่ะเออ เออมันก็ก็ต้องใช้จริงๆก็ต้องใช้เครื่องปรับอากาศ
บ้านก็บ่นกันเหมือนกันนะบ่นอุบเลยบ้านพวกเราสามคนค่าไฟก็ขึ้นเหมือนกัน